ญี่ปุ่นได้จัดพิธีครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง
โดยในปีนี้นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นไม่ได้เดินทางไปสักการะดวงวิญญาณ
ของผู้เสียชีวิตที่สารเจ้ายาสุกุนิแต่ว่าได้ส่งเครื่องสักการะไปแทน
ท่ามกลางการคาดการณ์นะครับว่าท่าทีดังกล่าว
ก็เพื่อต้องการกระชับความสัมพันธ์กับจีน
โดยในพิธีมีสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตและสมเด็จพระจักรพรรดินีมิจิโก
รวมถึงนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีและครอบครัว
ของผู้ที่เสียชีวิตในสงครามเข้าร่วม
ก่อนที่จะมีการยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที
ผู้นำญี่ปุ่นกล่าวในพิธีนะครับว่าญี่ปุ่นจะไม่มีวั นลืมว่า Totalement.
ความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศทุกวันนี้
เกิดจากความเสียสละของบรรดาผู้ที่ต่อสู้เพื่อชาติครอบครัว
ในปีนี้นายกรัฐมนตรีอาเบะไม่ได้เดินทางไปที่ศาลเจ้ายาสุกุนิ
ซึ่งหลายประเทศมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้ายในอดีตของกองทัพญี่ปุ่น
ที่กระทำต่อประเทศเพื่อนบ้าน
โดยจีนและเกาหลีใต้ก็มักจะวิพากษ์วิจารณ์ทุกครั้งนะครับ
ผู้นำญี่ปุ่นไปทำความเคารพที่สารเจ้าแห่งนี้
แต่ว่าการตัดสินใจไม่ไปสารเจ้ายาสุกุนิของผู้นำญี่ปุ่นครั้งนี้
ก็เพื่อลดแรงเสียดทานและความขัดแย้งกับในสีจิ้นผิงประธานธิบดีของจีน
ก่อนหน้าที่จะมีการพบป่าหารือกัน